เอาล่ะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งบ้านครอบครัวฉัดบริรักษ์
ครอบครัวนี้ก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้น
เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าน่องธนาเนี่ยกับวิววรรณรสเนี่ย

แต่พี่ชายอย่างหนุ่มบอยปกรณ์เนี่ยก็ต้องเป็นคนออกมาเคลียร์
เพราะว่ามีกระแสออกมาว่าคุณแม่งามทิพย์ไม่ปลื้มฝ่ายหญิง

ก่อนหน้านี้มีระแคะระคายมีแบบเฮ้ยน้อง

แล้วแบบพี่ไปถามหน่องใช่ไหม

ว่าคือถ้าเกิดว่าเราดูว่า

ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบว่าเก็บตัวซึมเศร้าขนาดนั้น

เพราะว่าคือแม่ไม่เคยแบบว่า

นี่สามปีแล้วนะอะไรอย่างนี้

คงเป็นประเด็นที่แบบว่าเกิดขึ้นมาก็
เวลาเลิกกันก็ หาสาเหตุให้มากกว่า
อะไรทั้งนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคน
เดี๋ยวบอยมีเวลาเดี๋ยวค่อยคุยกับน้องอีกที
ถ้าคิดจะแต่งงานแต่งงานกันไปค่อยอันนี้ค่อยเกี่ยวกับคุณแม่ละกัน